ข้าวแช่มีรสถูกปากคนไทยแต่เพราะข้าวแช่ทำยากจึงทำกันในกลุ่มชาวไทยเชื้อสายมอญชาวเมืองเพชรบุรีและชาววังเท่านั้น
วิธีการหุงข้าวแช่ตำรับแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรระวงนั้นจะต้องใช้ข้าวใหม่หุงใส่น้ำแต่น้อย

พอสุกแล้วเทลงตะแกรงล้างและขัดเบาๆให้เมล็ดข้าวหมดเมือกทิ้งให้สะเด็ดน้ำ
เมื่อจะรับประทานจึงใส่น้ำลอยดอกไม้ลงไป
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน